เราตามความคืบหน้าให้นะคะคุณผู้ชมสำหรับกรณีนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล
ชื่อเนี่ยพุทธนามสกุลเทพสุริยะจักรวาล
ตอนนี้เราเรียกว่านายได้เต็มปากนะคะ เพราะเขาเองเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเขาไม่ใช่พระสงฆ์ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นนายแหละค่ะแต่ว่าชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเรียกว่าองค์ดำนะคะ
หรือว่าเทพปูปูเทพอะไรก็แล้วแต่ก็คือนายพุทธะคนเดียวกันเป็นที่รู้กันนะฮะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมถ้ำหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ พอไปอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าคราวนี้ไปเจอกับอะไรล่ะ
เสาคอนกรีตสามต้นวางขวางทางห้ามไม่ให้เข้าพื้นที่แบบนี้ค่ะ
ใครเอามาวางไว้ล่ะเนี่ย อืม อยากรู้ใช่ไหม
ไปวางขวางทางเข้าออกให้เหตุผลกับเราบอกว่า
หลังจากที่มันเป็นข่าวปรากฏออกไปนะฮะทำให้มีคนเนี่ยจำนวนมาก
มาตรงนี้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเกรงว่าเดี๋ยวคนในระแวกนี้
ก็คือลูกบ้านจะไม่ปลอดภัยแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้
เพราะวันก่อนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
มีชายคนหนึ่งท่าทางพิรุษเชียมาจากจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นลูกศิษย์ของนายพุทธะ
มารอพบกับนายพุทธะแล้วก็ค้างคืนอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้แต่พอตอนเช้าผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
คือเขาบอกผู้ชายคนนี้ไปบอกว่าเดี๋ยวจะปิดทางเข้าออกแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเออกำลังจะกลับพอดีเลย
ตนเองก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะถ้าเป็นลูกศิษย์จริง
ทำไมตอนที่มันยังไม่เป็นข่าวออกไปเนี่ยไม่เห็นเคยจะมา
ไม่เห็นคุ้นหน้าเขาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านตรงนั้นไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้
ผู้ใหญ่บุญนียืนยันเลยนะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาเสาคอนกรีตมาวางไว้แบบนี้ไม่ได้เป็นการปกป้องนายพุทธะ
แต่เพราะเจ้าตัวเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้แล้วจริง
เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อตอนสามทุ่มของวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
นายพุทธบอกกับผู้ใหญ่บุญนีบอกว่าหากอยู่ที่นี่แล้วนั้นเป็นบาป
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไม่มีความสุขตนเองก็จะออกทุดงเข้าป่าไปเรื่อย
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีจึงจะกลับมาที่นี่อีกหรือไม่ก็จะไปนั่งสมาธิจนตายไปเลย อืม
นี่คือสิ่งที่นายพุทธ บอกกับผู้ใหญ่บ้านบุญมีค่ะ ส่วนเรื่องที่จะตั้งลัทธิใหม่ ครับ
หรือศาสนาใหม่แล้วประกาศตนเองเป็นศาสดานะคะ เห็นบอกว่าจะตั้งลัทธิใหม่
ชื่อว่าพุทธธรรมชาติผู้ใหญ่บ้านบุญมีบอกว่ายืนยันนะคะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะ
ตัวเขาเองหมายถึงผู้ใหญ่บ้านบุญมีเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเคารพสัทธาในตัวบุคคล
ตัวบุคคลนั่นก็แปลว่าเคารพศรัทธานายพุทธะ แต่จะไม่เปลี่ยนศาสนาเพราะนับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่เกิด ครับ อืม
เรื่องของความเชื่อจบไป เรื่องของที่ดินจัดมาเห็นไหมคะภาพมุมสูง ที่ดินที่สำนักปฏิบัติธรรมไปตั้งเนี่ย
ปรากฏว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะตรวจสอบออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่าไม้
จังหวัดบุรีรำอยู่ในความรับผิดชอบของป่าไม้จังหวัดบุรีรำตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสาน
มายังผู้นำชุมชนนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไร เรื่องที่ดินจบไปเดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วที่ดินเนี่ยจะต้องถูกจัดการยังไงนะคะเรื่องรูปปั้นนายพุทธะ รูปปั้นเนี่ยเป็นประเด็นเลยนะคะคุณผู้ชมรูปปั้นของนายพุทธะลักษณะท่านั่งเป็นนาคปรก นี่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ คือก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านบุญมีบอกว่ารู้มา ครับ
ว่ามีผู้ใจบุญเนี่ยนำเงินมาก่อสร้างให้แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีการก่อสร้างต่อหรือไม่เนี่ยค่ะ
อยู่ระหว่างการก่อสร้างเห็นไหมคะรูปของนายพุทธะแล้วก็มีลักษณะเป็นนาคปรก
คล้ายกับพระพุทธเจ้าไหมคล้ายไหมคะ
แต่ต้องไม่ใช่พุทธะแบบนี้ต้องเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่นะฮะรูปหล่อเหมือนกันนี่ค่ะคุณผู้ชม
หล่อของนายพุทธะที่จัดสร้างไว้ตามสถานที่ต่างนั้นนะคะ
ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านบุญมีบอกว่า
แม้ว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งจะรู้สึกข้องใจว่าเหมาะสมหรือไม่
ไม่ใช่พระแล้วยังไม่มีประชาชนร้องเรียนว่าถูกหลอก
ก็เลยทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย

จึงทำให้ไม่สามารถดำเนินการด้านศาสนาได้
หรือหากจะตั้งศาสนาใหม่ก็ ไม่ห้าม
ถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ขณะที่เรื่องของคุณส้ม
จำได้ไหมคุณส้มเราให้เป็นผู้หญิงนามสมมุติก็แล้วกัน

ก่อนหน้านี้เธอออกมาเปิดเผยบอกว่า
ถูกผู้ชายปริศนา
ซึ่งเข้าใจกันว่าเป็นนายพุทธะอันนี้ตามรายงานข่าวนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้คุณส้มเธอบอกเองนะคะ
ไม่ได้เกิดจากคำพูดดิฉันนะคะย้ำอีกครั้งนะคะไม่ต้องฟ้องนะคะ
คุณส้มเนี่ยเธออ้างบอกว่าเธอถูกผู้ชายปริศนาขืนใจจนตั้งคัน
ขณะไปปฏิบัติธรรมที่วังพญานาคที่ศรีสะเกดจำได้ไหม
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนปัจจุบันเธอได้ลูกชายมาหนึ่งคน
ลูกชายเธออายุปัจจุบันคือสี่ขวบ
ต่อมามีข่าวว่านางส้มเนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
บอกกับนักข่าวทั้งช่องเราแล้วก็ช่องอื่นเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยบอกว่า
ขณะที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วถูกผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายปริศนามาขืนใจเธอ
สุดท้ายเธอตั้งคันแล้วมีลูกออกมาเป็นผู้ชายตอนนี้อายุน้องเนี่ยคือสี่ขวบ
ล่าสุดค่ะนางส้มมากลับลำ
ไอ้สิ่งที่เคยบอกไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยปฏิเสธค่ะ
บอกว่าไม่เคยรู้จักกับนายพุทธะแล้วก็
ไม่เคยถูกชายปริศนา มาลวนลามมีอะไรกันจนกระทั่งตั้งท้อง
ลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากแฟนเก่า
สามีเก่า สามีเก่านางส้มบอกแบบนี้
แต่สิ่งที่นักข่าวของเราได้ข้อมูลมาค่ะคุณติลงพื้นที่นะคะ
อ่า ปรากฏว่านางส้มเนี่ยเพิ่งจะถอยรถป้ายแดงออกมาใหม่เลย
อ่า ทีนี้ไอ้การถอยรถป้ายแดงเนี่ยมันไปประจวบเหมาะกับวันที่
นายพุทธหายตัวไปจากสำนักปฏิบัติธรรม พยายามต่อจิ๊กซอ
เอ๊ะมันเหมาะเจาะเหมาะเจาะกันเกินไปหรือเปล่า คือวันที่ประเด็นนี้มันเกิดขึ้นมาพอดีอะ
นี่แหละค่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของนักข่าวเป็นสิทธิ์ของสังคมที่จะตั้งข้อสังเกตไป
แล้วก็ถามว่าเอาเงินมาจากไหน เอาเงินมาจากไหนใครให้เงินนางส้มปิดปากหรือเปล่า
ถูกไหมคะ ทีมข่าวของเราคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปที่บ้านของนางส้มไปเจอกับพี่ชายของนางส้มนะคะ
ลองฟังเหตุผลเขาหน่อยว่าไอ้รถที่ถอยป้ายแดงเนี่ยเอาเงินมาจากไหน อืม
พี่ชายของนางส้มบอกว่า หลังจากที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าว
คือมันเป็นอย่างนี้คุณนักข่าวที่ถอยป้ายแดงเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับว่าใครเอาเงินมาให้ อืม
แล้วที่กลับคำให้การ วันแรกเนี่ยบอกกับนักข่าวว่ามีบุคคลปริศนา
ทำให้นางส้มท้อง แล้วมีการกล่าวอ้างว่าผู้ชายปริศนานั่นคือนายพุทธะ อ่า
ครับ ที่ต้องกลับคำให้การเนี่ยมันเป็นเพราะว่า
หลังจากที่ให้ข่าวไปแบบนั้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีบุคคลปริศนาเข้ามาพูดข่มขู่ถึงที่บ้าน
แต่ยืนยันว่าน้องสาวเนี่ยออกรถป้ายแดงจริงคือมีคนมาข่มขู่ก็เลยกลัวไง
พอกลัวเสร็จปุ๊บก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำให้การ
เปลี่ยนสิ่งที่เคยบอกนักข่าวว่าท้องกับผู้ชายปริศนานั่นคือไม่ใช่แล้ว
ส่วนรถป้ายแดงเนี่ยอ้าวมาได้ยังไงพี่ชายของนางส้มบอกว่า
รถป้ายแดงเนี่ยออกมาใหม่จริง ออกมาเพื่อให้น้องสาวเนี่ย
ไว้ใช้ขับไปทำงานน้องสาวเป็นคนออกเงินผ่อนเองจำนวนแปดสิบสี่งวด
ได้รับเงินมาจากไม่ได้รับเงินมาจากนายพุทธหรือลูกศิษย์แต่อย่างใด
ปฏิเสธเลยนะคะว่าเงินที่ออกรถป้ายแดงเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับนายพุทธะ
แล้วน้องเนี่ยคือเขาคิดกับพี่ชายมาก่อน
หน้าที่จะมีเรื่องนายพุทธปรากฏว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งขับไปทำงาน
แต่จังหวะมันประจวบเหมาะพอดี อ่าจังหวะมันลงล็อกพอดี ครับ
ก็แค่นั้นเองนะคะ แม่ของนางส้มค่ะอีกคนหนึ่งที่ยืนยันเลยนะคะ
ว่าลูกสาวตั้งคันหลังจากที่ไปโกนผมปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะได้เจ็ดเดือน
สาเหตุที่ไปปฏิบัติธรรมเพราะนายพุทธะบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีกรรมเยอะจะได้หลุดพ้นจากกรรม
หลังจากกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็มาพร้อมกับการตั้งคัน
แม่บอกว่าลูกสาวไม่ยอมบอกว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
กระทั่งคลอดลูกออกมาอันนี้แม่บอกนะคะ
ฉันไม่ได้บอกนะแม่ของคุณส้มบอกว่า
จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยคลอดลูกออกมาจึงจะยอมบอกว่า
นายพุทธ นายพุทธ อืม
ซึ่งตอนแรกพยายามที่จะเอาเรื่อง แต่มีคนมาขอไว้อ้างว่ารอให้นายพุทธะเนี่ย
ทำธุรกรรมทางทำให้เสร็จก่อนทำธุระทางทำให้เสร็จก่อน
แต่จนถึงตอนนี้นายพุทธะก็ไม่ออกมารับผิดชอบ
สักที จนไม่อยากจะเอาเรื่องแล้วแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรม
แม่เป็นคนบอกว่าคนที่ทำลูกสาวท้องคือ พุทธ พุทธะ อืม เออ
คือเรื่องของนายพุทธะเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งเฉพาะตรงนั้นนะ
คุณผู้ชมครับมันยุ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
คือมันมีรูปไปเกี่ยวข้องกับทางทหารเรือเขานะฮะหลายนายทีเดียวนี่แหละครับ
แต่งเครื่องแบบสีขาวเต็มยดเลยนะครับเข้าร่วมพิธีกับนายพุทธะเนี่ย
ซึ่งต่อมาพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมนะครับท่านเป็นโฆษกองทัพเรือยอมรับบอกว่า
ทั้งหมดเป็นกำลังพลของกองทัพเรือจริงนะฮะแล้ววันนั้นไปทำไม
ท่านบอกว่าเป็นรูประหว่างร่วมพิธีบวงสวง
หล่อองค์จักรพรรดิพุทธเทพสุริยะจักรวาลครับนะฮะ
แล้วก็ไปมีพิธีอันเชิญทงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาด้วยนะ
นะฮะณดินแดนปฏิบัติธรรมพุทธธรรมชาติ
ดงพญาเย็นจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
มกราคมที่ผ่านมาครับโดยมีข้าราชการกองทัพเรือนายหนึ่งนะครับ
รู้จักกับนายพุทธะเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วก็ชวนกันไปทำบุญนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ
ท่านผู้บัญชาการต้นสังกัดนะฮะผู้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเนี่ย
ชี้แจงทำความเข้าใจและสั่งการ
สั่งว่าไง ยุติกิจกรรมทั้งหมดซะนะ
และอย่าไปเกี่ยวไปข้องกับสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้อีก
เพราะเกรงว่ามันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงให้แก่ตัวทหารหารเองและกองทัพเรือครับ
แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะพี่เบิร์ดปุ้ยว่าคนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อและศรัทธาแบบนั้น
กับบุคคลลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็มีความเชื่อกันไปนะฮะ